วันเดียวบางพื้นที่ถึงกับน้ำท่วมเลยค่ะหลังจากที่เราได้ตรวจสอบ
เราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะ

ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
วกกับมีลมพัดแรงและมีฟ้าผ่าร่วมด้วย
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ

มีฝนฟ้าขนองเยอะขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
ร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิไม่ร้อนมากพื้นที่ริมทะเลเนี่ยจุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนเยอะกว่าทุกภาคค่ะประมาณร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ทะเลฝั่งอันดามันคลื่นสูงมากกว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะคลื่นเนี่ยจะสูงราวสองเมตรค่ะ
อุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะประมาณ สามสิบหก องศา
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนนะคะ
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะ
ส่วนใหญ่จะแดดจะแรงในช่วงเช้าค่ะตื่นมาแดดเปรี้ยงเลย
พอคล้อยบ่ายไปนะคะฝนก็เริ่มตกค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
ไปดูความน่ากลัวของลมพัดแรงนะคะ

คุณผู้ชมลมพัดแรงในมณฑลกุ้ยโจ
หลังจากที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ
ทำให้ต้นไม้โค้นล้มนี่ทับบ้านเรือนประชาชน
ได้รับความเสียหายมีประชาชนเนี่ยบาดเจ็บไปกว่าสี่รายด้วยกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ